พูดถึงสวเสรีสุวรรณภานนท์เนี่ย จุดยืนแกชัดเจนนะ ค่ะ

มีคนเอาใบนำจับไปถึงตลาดของคุณเสรีเลยฮะ

อ๋อ ก็มารณรงค์ให้มีการจับ

การโหวตนายกนะครับ นะเอ่ออืม

อันนี้มันเป็นตลาดส่วนบุคคล คุณสวเสรีเนี่ยแกก็เป็นบุคคล
สาธารณะถูกไหม แล้วแกเป็นคนที่ไปโหวต
มีสิทธิ์ในการโหวตนายกด้วยถูกไหม แล้วทำไมแกไม่ไปโหวตทั้งที่แกเป็นเจ้าของตลาด
อ๋อ
นี่แหละชายคนนี้แหละคุณผู้ชมที่เอาใบนำจับ ครับ
บุกไปถึงตลาดของสวเสรีอะ อ่า
แล้วก็เนี่ยเถียงกับเจ้าหน้าที่อยู่บอกว่าสวคนนี้มีสิทธิ์โหวตนายกไหม

เออแล้วก็อธิบายต่างๆนานานี่คือเก็ตหรือว่านายโสพลสุรฤทธิ์ธรรมรงครับ อืม
เป็นหนึ่งในสมาชิกกลุ่มโมกหลวงริมน้ำก็ไปทำกิจกรรมที่ตลาดเสรีสองครับเขตบางคอแหลม
เรียกร้องให้สวโดยเฉพาะสวเสรีโหวตเลือกนายกตามเสียงส่วนใหญ่ประชาชนเมื่อหกโมงเย็นเมื่อวานนี้ครับที่เกมเข้าไปทำ

ก่อนจะมีตำรวจจากสนวัดพระยาไกรเนี่ยมาเจรจาบอกให้คุณโสพลคุณต้องออกจากพื้นที่นะนี่เป็น เอ่อเป็นตลาดส่วนบุคคลนะ

แล้วนายโสพลหรือเกตเนี่ยก็บอกว่าสวเสรีเคยท้าทายประชาชนว่าเนี่ยเตรียมที่จอดรถทัวร์ไว้แล้วมาได้เลยที่ตลาดเสรีสองเนี่ย เขาก็เลยเดินทางมาไง อ่า
เก็ตก็บอกหวังว่าจะได้รับการต้อนรับ
โดยที่ตลาดเสรีสองเนี่ยก็เป็นแค่ที่แรกนะที่เขานำร่อง
เดี๋ยวจะไปที่อื่นอีกครับจะไปกระทุ้งให้สว.
อย่ามัวแต่นั่งกินนอนกินภาษีประชาชน
ต้องขยับตัวบ้างโหวตตามฉันธรรมติบ้าง
ถ้าทำไม่ได้นะก็ออกไปเลยไม่ต้องฝืนทำงานต
อันนี้ที่ในเก็ตเขาบอก กลุ่มโมกหลวงริมน้ำเนี่ย
ใช้เวลาในการแจกใบปลิวแล้วก็ปิดใบปลิว

แล้วก็เดินทางกลับไปครับ มีความเคลื่อนไหว ครับ

แล้วก็ข้อความผ่านเฟซบุ๊กบอกว่าอันทภาณจริง
วันนี้หนึ่งสิงหาคมเวลาประมาณหกโมงเย็น
คนร้ายจำนวนหกคนบุกไปที่ตลาดเสรีสอง
หลังโรงพยาบาลเจริญกรุงประชารักษ์
เข้ามารบกวนการครอบครองโดยปกติสุข
ด้วยการเข้ามาคุกคามสร้างความวุ่นวาย
เอาใบปลิวประกาศจับสวหลายคน
ติดประกาศทั่วตลาดและไปแจกใบปลิว

ทำให้เขาเดือดร้อนแล้วก็ทำให้เขาหวาดกลัวกัน
ชาวบ้านพ่อค้าแม่ค้าเขาทำมาหากิน
เขาไม่เกี่ยวข้องด้วยนะครับ อันนี้ที่สวเสรีบอกครับ

กับคนที่บุกรุกแล้วด้วยนะครับที่สอนอวัดพระยาไกร
จะบริหารประเทศได้อย่างไรครับคุณผู้ชมฮะ